วังให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงนะคะในช่วงเวลานี้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันหนักคุณผู้ชมอยากให้ดูการทำงานของกู้ภัย
กู้ภัยเขาช่วยทำพิธีชาปนกิจศพ
ให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าที่ร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะ
วันเดียวนะคะแปดศพต่อเนื่อง แปดเก้า ชั่วโมงไม่ได้พักเลย
นี่ค่ะกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ด

ว่าให้ไปรับร่างผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
เป็นผู้เสียชีวิตสะสมรายที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด ของจังหวัด
คือแปดศพอะค่ะไปรับมาแปดศพ

เขาก็ช่วยในการแบบยกโลงช่วยชาปนกิจด้วยแบบนี้ค่ะ
คือตอนเช้าเนี่ยทางอาสาสมัครกู้ภัย
นำร่างของผู้เสียชีวิตไปที่วัดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
แต่ทางวัดรองรับได้สามศพ
ก็เลยนำร่างผู้เสียชีวิตศพที่สี่
ชาปนกิจที่วัดราชวารีตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักษ์พิมาร
ห่างจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดยี่สิบกว่ากิโลเนี่ย
จนจะเป็นลมแบบนี้ลงไปนั่งกองแบบนี้นะคะ
คือหลังจากนั้นตอนบ่ายต่อเนื่องเลย
กู้ภัยเขาก็นำร่างผู้เสียชีวิตอีกสี่ศพ
ชาปนกิจที่วัดในเขตเทศบาลเมือง

คือรับมาแปดแล้วก็ต้องทยอยไปหลายวัด
เพื่อที่จะชาปนกิจให้ได้ทั้งแปดศพภายในวันเดียว
นั่งลงไปกับพื้นแบบนี้เลยอะ
มันร้อนมากแล้วก็ทำงานกันไม่ได้หยุดเลย
ชั่วโมงเกือบเป็นลมกันเลย

เอาน้ำมาล้างหน้าล้างตาอย่างที่เห็นในภาพ
ก็ต้องให้กำลังใจกู้ภัยด้วยนะคะ
ก็ทำหน้าที่ทั้งด่านหน้าด่านหลังด่านสุดท้าย
ช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้
ต้องเอาน้ำมาลดหน้าล้างหน้าล้างตากัน
คือชุดมันก็ไม่ใช่ว่าใส่หรือว่าถอดกันง่ายนะ

ถอดจะเข้าห้องน้ำจะอะไรลำบากหมดค่ะ

ผู้ชมครับที่พิจิตรเนี่ยเมนวัดท่าหลวงซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะครับ
เผื่อท่านจะร่วมกันทำบุญด้วย
ค่ะเพราะว่าทางวัดเนี่ยบอกบุญมานะครับทุกผู้ชมครับ
ที่วัดนี้เนี่ยรับชาปนกิจศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
ที่เห็นพระท่านแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยแบกขึ้นไป
นี่คือกระสอบที่ใส่ถ่านนะฮะ
ถ่าน หุงข้าว ถ่านทำ กับข้าว เนี่ยครับท่านผู้ ชมครับ เชื้อโควิดนะฮะ แล้วแต่ปรากฏว่าเมนเสีย
ขึ้นไปบนเมนห้ากระสอบ
เพื่อนำไปวางแล้วก็เผาศพผู้ป่วยโควิด

ถามว่าเอ้าก็มีเมนนี่แล้วทำไมต้องเอาถ่านไปเผาศพ
คือวันนี้เนี่ยตอนที่กำลังชาปนกิจศพผู้ชายคนนี้อยู่เนี่ยนะฮะ

ปรากฏว่าอยู่เนี่ยระบบฉีดน้ำมันของเตาเผาศพมันเสีย
แต่ศพเผาไปแล้วยังไม่หมดทั้งตัวฮะ
ทางวัดก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาถ่านเนี่ยขึ้นไปห้ากระสอบ
กกระสอบถ่านขึ้นไปห้ากระสอบเพื่อเอาไปเผาต่อนะฮะ
ทางวัดเนี่ยบอกว่าเมนวัดท่าหลวงเนี่ยเผาศพผู้ติดโควิด
คือรวมกับศพนี้นะฮะที่กำลังเผาอยู่แล้วระบบฉีดน้ำมันของเตาเนี่ยมันเสียพอดีเนี่ย
นี่คือศพที่สิบค่ะและยังมีศพที่รออยู่รอคิวเผาอีกสองศพ
ก็เลยต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาถ่านหุงข้าวเนี่ยมาเผาศพต่อ
เพราะศพนี้กำลังเผาอยู่แล้วก็โอ้โหเสียพอดีซึ่งยังเผาไหม้ไม่หมดทั้งตัว
ยังไม่หมดทั้งร่างก็ต้องช่วยเขาใช่ไหมฮะก็ต้องเอาให้เสร็จสิ้นเรียบร้อย
จะย้ายไปเผาวัดอื่นมันก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นศพที่เสียชีวิตจากโควิดนะครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องซ่อมปรับปรุงเตาเผาครั้งใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้
งบประมาณอยู่พอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นทางวัดเนี่ยบอกบุญหน่อยนะครับ
ผู้ชมครับเมนวัดท่าหลวงซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะครับอยู่ที่อำเภอเมือง
จังหวัดพิจิตรถ้าท่านจะร่วมกันนะครับในการที่จะซ่อมแซมปรับปรุงเตาเผาของ
วัดนะฮะหมายเลขบัญชีอยู่ที่หน้าจอนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับเลขบัญชี
ก็คือศพผู้เสียชีวิตจะมากันเยอะมากแล้ว